ที่หมอปลานะครับนะครับพาผู้บำบัดชุดสุดท้ายเนี่ยสิบเก้าคนไม่มีญาติมารับ
หมอปลาบอกว่า ผมดูแลได้พาไปอยู่บ้านที่จังหวัดเพชรชบุรีเลย
คือมีชาวเน็ตเนี่ยคือประเด็นอื่นเบาลงแล้ว
ชาวเน็ตไปส่องดูผู้ชายคนนี้ผู้บำบัดคนนี้
อะทำไมหน้าตาดีมีคนมาขอเป็นแฟนคลับแล้วด้วย
ร์ตป่ะ ใช่คุณเบิร์ตป่ะ อะไรนะ คุณเบิร์ตหน้าตาดีทุกคน
เหรอคะ อ่าลองดูที่โรงพยาบาลสนามนะครับ
ค่ายเขาชนไก่กาญจนบุรีนะครับ
ที่เหลือผู้ขออภัยครับผู้เข้ารับบำบัดยาเสพติดสิบเก้าคนนะครับ
ไม่มีญาติมารับแล้วก็ประสงค์จะไปอาศัยอยู่ที่บ้านหมอปลาชั่วคราว
เนื่องจากเจ้าหน้าที่จะนำผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามาที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้แล้ว
ทหารจากมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดนะครับนำรถบรรทุกมารับตัวผู้บำบัดที่เหลือนะครับ
ไปส่งที่บ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ซึ่งหมอปลาจะเป็นคนดูแลบำบัดทั้งหมดเองนะฮะ
ขณะที่ผู้บำบัดทั้งหมดกำลังขึ้นรถบรรทุกของทหาร
หมอปลากำชับบอกเอานั่งดีๆนั่งให้ระวังนี่ขึ้นไปกำชับอย่าดื้อนะอย่าดื้อ
แล้วถ้าไปถึงเดี๋ยวใครทำงานได้จะหางานให้ทำ
หากใครที่ยังต้องบำบัดอยู่เดี๋ยวจะหาทางช่วย
พอไปถึงบ้านหมอปลาครับที่ตะบนโรงเข้อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
ก็มีการให้ผู้บำบัดอ้าวไปอาบน้ำกันซะเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวกินปลา
ทุกคนมีสีหน้าผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งหมอปลาให้ผู้บำบัดนอนบนชั้นสองของอาคารผู้ป่วย
แต่ปัจจุบันเนี่ยมีคนที่หมอปลาดูแลอยู่แล้วประมาณสองร้อยคนได้ครับ
ขณะเดียวกันครับโซเชียลมีเดียนะฮะมีการแชร์ภาพของผู้บำบัดคนหนึ่ง หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลย
เขาบอกสูงยาวเข่าดีชื่อเบิร์ตครับ ชื่อเดียวกับผมนี่แหละนะเบิร์ตอายุยี่สิบ
เจ็ด ปี หลายคนบอกว่าหน้าตาดีนะฮะเดี๋ยวพอจะได้เห็นหน้าบ้างไหมเนี่ยนะ

บางคนมาขอสมัครเป็นแฟนคลับ บางคนก็บอกว่า
จะขอนำของไปให้น้องเบิร์ตที่บ้านหมอปลาได้ไหม
นี่บางคนถึงขั้นบอกว่าถ้าไม่มีที่พักมาพักบ้านพี่ก็ได้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะบางคนบอกว่าพออยู่บ้านหมอปลาแล้วเนี่ย
ช่วยอัปเดตชีวิตบ่อยโอ้โหเออหน้าตาดี หน้าตาดี
หน้าตาดีนะสำหรับน้องเบิร์ตนะครับ
ประวัติของเขาเสพยามาตั้งแต่วัยรุ่นจนอายุยี่สิบปี
แม่ก็พามาไว้ที่ศูนย์บำบัดจนเวลาล่วงเลยมาถึงเจ็ดปี
ก็นับว่าเป็นคนที่อยู่ที่ศูนย์บำบัดนานที่สุดนะ
น้องเบิร์ตเคยคุยกับพี่น้ำฟ้าแฟนของหมอปลาบอกว่า
ความสุขของผมคือการอยู่กับแม่ครับ
เพราะว่าผมรักแม่มากแล้วก็อยากจะกลับบ้าน
ตอนที่อยู่ในศูนย์ก็โดนตีบ้างแหละเจ็บแต่เขาบอกต้องทนเอา
น้องเบิร์ตถูกทำร้ายจนสมองเบลอครับคุณผู้ชมครับ
ทำให้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องตามร่างกายเนี่ยนะมีตุ่มแผลเต็มไปหมด
พี่น้ำฟ้าติดต่อญาติพี่น้องแต่ไม่มีใครมารับ
โดยให้เหตุผลว่าไม่มีที่ให้อยู่
ทำให้หมอปลากับพี่น้ำฟ้าเนี่ยรับน้องเบิร์ตไปอยู่ที่บ้านที่เพชรชบุรี
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีรายงานว่าแม่ของน้องเบิร์ตเนี่ย
จะมาอยู่กับ น้อง ที่บ้านหมอปลาจนกว่าอาการน้องเบิร์ตจะดีขึ้น เจ็ด ปีแม่อภัยให้ผมได้ไหมครับ
โดยเบิร์ตบอกว่าดีใจมากที่แม่จะมาเพราะความสุขของเบิร์ตคือแม่
เรามีความสุขเดียวกันนะชื่อเหมือนกันเรามีความสุขเดียวกันด้วย
ถ้าแม่มาเบิร์ตจะกราบแม่ฮะ
ถ้าแม่มาผมจะกราบแม่สามครั้งแล้วจะพูดว่า
ผมสูบยามาเจ็ดปี ผมเลิกมาเจ็ดปี แม่อภัยให้ผมได้ไหมครับ
ผมจะกลับไปใช้ชีวิตครับ เจ็ดปีที่แล้วผมเสพมาตลอด
ผมจะไม่เอาอีกแล้ว

เพราะว่าเวลาคำหมอปลาเนี่ยใช้ในการพูดหวานออกไปมันเหมือนกับด่าพระทั้งประเทศฮะ
ประโยคเดียวแท้ๆนะครับ ที่ พระเกินไปแล้วโดยเฉพาะคำว่าให้วัด ซึ่งวัดจะมีทั่วประเทศหมดทุกอย่าง มาเจ็ด
แล้วมันเสื่อมเสียเขาเรียกว่าองค์กรคณะสงฆ์ทั้งหมด มันไม่สมควร จะดีจะชั่วเนี่ยมันก็อยู่ตัวทำจะ
สูงจะต่ำก็อยู่ที่เราทำตัว เล่นเป็นตัวบุคคลไปเลยครับ ไม่ใช่ไปกล่าวว่าและคำว่าไอ้วัดเนี่ยคือเขารับ
ได้หมดท่านทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์แก่สังคมก็ดีแล้วอาตมาก็อนุโมทนาบุญด้วยแต่ มันเกินไปบางทีคำพูดอะไรต่างๆนาคนอื่นชั่วหมดตัวเองดีหมดอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้หรอก
ลูกก็ผ่านมากับอาตมาภาพในการที่จะให้ออกมาช่วยดูทีว่าจะทำไงได้
แต่แถวบ้านผมไม่มีสมบัติผู้ดีแบบนั้นเขาไม่ได้เรียกพระ
เขาเรียกว่าพวกอาศัยผ้าเหลืองมาหากินนะแถวบ้านผมเรียกแบบนี้
เพราะถ้าคนที่เป็นพระเนี่ยเขาต้องเมตตานะเขาต้องมีความเป็นมนุษย์
นั่นคือมนุษย์เหรอครับอันนั้นอะแถวบ้านคุณเรียกมนุษย์เหรอ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมด่าพวกเฉพาะพระที่ไม่
คือพระที่มันนอกรีดที่มันหามันหลอกลวงคน
ก็ไม่ทราบกันเหมือนกันว่าไอ้พวกมาปกป้องให้เหรอ
ถามว่าพระดีๆอะเราก็ไม่เคยว่า ถ้าพระแบบเนี้ยให้พูดว่าไงครับ ฟาดกลับหมอปลาฟาดกลับไป นี่เรื่องแรกนะฮะ เรื่องแรกก็ร้อนระอุขนาดนี้แล้วเอ้ยแล้วหลวงพี่น้ำฝนมา ภาพ ฮะ

หวานด่าไปนะหมอปลาเองก็ควรจะใช้คำเฉพาะเจาะจง
วัดแห่งนั้นวัดแห่งนี้แต่พอบอกไอ้พระเตี้ยทั้งหมดเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องร้อนระอุไปหมอปลาก็ฟาดกลับไป
นั่นเรื่องแรกครับที่ผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของความเป็นฮีโร่ของหมอปลา
ไปไปมางานจะชุกกว่าเดิมงานจะงอกกว่าเดิม
เรื่องผีพักเอาไว้ก่อนเรื่องร้อนมารออยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจภูธรสุวรรณภูมิเขามีการแจ้งความดำเนินคดี
หมินประมาทกับหมอปลาไปแล้วหมอปลาเหมือนกับด่าหวานว่า
ตำรวจท้องที่นี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการที่รับค่าหัวคิว
เนี่ยการหมิ่นประมาทนะเรื่องแรกคือท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์
สมใจภูมิกับของโรงพักสุวรรณภูมิแจ้งความแล้วแจ้งที่ไหน
ก็โรงพักแจ้งที่โรงพักของตัวเอง
อีกคนนึงคือคุณจิติ คุณจิติเนี่ยแกเป็นอาสาสมัครตำรวจภูธรสุวรรณภูมิ
คุณจิติก็เป็นผู้ที่ถูกหมอปลาโดนหวานด่าเหมือนกัน
ดังนั้นคุณจิติก็จะมีการแจ้งความกลับหมอปลาด้วยเช่นกันฮะ
ส่วนหมอปลาไม่คารณาเลยฮะหมอปลากับทนายภัยศาลบอกไม่ได้หวั่นไหวเลย
กับทั้งตำรวจกับทั้งอาสาตำรวจจะมาแจ้งความเอาผิดกับหมอปลา
หมอปลายืนยันฮะว่าทุกอย่างที่พูดไปมีหลักฐานหลักฐานขนาดไหน
หลักฐานถึงขั้นการโอนเงินเลยนะจากผู้ที่เข้าการบำบัดเนี่ย
และโอนไปให้ครอบครัวตำรวจโอนไปให้ ใครบ้างหมอปลาบอกมีเรื่องนี้ อ๋อ
เพราะฉะนั้นตำรวจงงมากหมอปลางงกับตำรวจมาก
ตำรวจภูทรสุวรรณภูมิพอมาเปิดประเด็นแบบนี้ตำรวจควรจะไปตรวจสอบ
คนที่มันทำความไม่ชอบมาพากลไปไปมากลับมาจะมาเล่นงานหมอปลา
หมอปลาบอกก็รับไม่ได้เหมือนกันแต่พร้อมฟาดกับตำรวจมีเสียงหมอปลาอีกที
ฮะ ค่ะ ช่วยกันปกปิดปกป้องอะไรนะแล้วก็อยากจะฝากว่า
สลิปการโอนเงินเข้าบัญชีตำรวจเนี่ยท่านจะอธิบายอย่างไรนะ
แต่ผมแค่ต้องการให้สังคมรับรู้ข้อเท็จจริง
พอผมเปิดประเด็นแต่คุณกลับใช้บางสิ่งบางอย่าง
เพื่อเล่นงานเราแต่ขอโทษไม่ได้กลัวครับ

ทนายก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะว่าจริงเนี่ยเป็นเจ้าที่รัฐนะครับ
จริงน่าจะควรมาตรวจสอบนะเรื่องนี้
ข้อที่จริงเป็นงานเป็นเรื่องประชาชนนะครับ
แต่การที่เขาจะใช้สิทธิ์ของเขาดำเนินคดีเราก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เราก็ใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดีแล้วก็อาจจะมีการดำเนินคดีกลับนะครับ
ก็คงว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ก็ให้เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ในส่วนนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า
ต่อไปนี้มันจะเกิดแบบนี้ในทุกเคสเพราะว่าเราจะเข้าไปจัดการ
ถ้าเจ้าที่รัฐเนี่ยไม่สามารถจัดการได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นกลายเป็นผลพวงสืบเนื่องจากเรื่องของความเป็นฮีโร่นะครับ มีคดีกำลังจะงอกมาที่หมอปลาเนี่ยอย่างน้อย สอง เรื่องแล้วนะครับ